คุณผู้ชมคะสาวคนนี้ขึ้นธรรมเนียบสะพ้ายหมื่นล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับมิวนิษฐาวันนี้ค่ะสวยสง่าในชุดไทยประยุกต์
ควงคู่กับเจ้าบ่าวไฮโซเซนค่ะเข้าพิธีมั่นเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที
แขกเรือเนี่ยมีเยอะมากทั้งไฮโซ ทั้งนักธุรกิจนักการเมือง
ที่ไปร่วมงานกันแบบเนืองแน่นเลยนะคะ
แถมยังทำหน้าที่เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนับสิบสิบคน
โดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนนางเอกเพื่อนซีนี่แหละมากันหมดเลยค่ะ
ทั้งแต้วทั้งเต้ยมิ้นท์มากกี้รวมไปถึงแมทพิรณี

คือแก๊งนางฟ้าแก๊งนี้เลยนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพบรรยากาศแห่งความสุขกันไปพอสมควรแล้ว
เราอยากให้คุณผู้ชมมาดูภาพความสนุกสนานของแก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวกันบ้าง
ก่อนที่จะผ่านด่านประตูเงินประตูทองเนี่ยมันก็ต้องมีการโชว์สเต็ปกันสักนิดนึง
เราอยากให้คุณผู้ชมโฟกัสไปที่สามีของมากกี้หนุ่มป๊อกพัศรกรค่ะ
โอ้บอกเลยว่าเอวเด้งเอวดีเวอร์ เอาไปชมภาพกันหน่อ้ ยค่ะ โอ พริ้วมากเลย ไม่รู้ว่าฝึกตอนเลี้ยงลูกอยู่หรือเปล่า แบบ ฟรุบฟรุบฟรุ บฟรุบฟรุบ